แล้วก็มีอีกแนวคิดหนึ่งทางด้านของบรฟมเขาคิดแบบนี้
เอาบินค่ารถไฟฟ้าที่เขาไปใช้บริการเนี่ย

แล้วบริษัทให้คนที่โดยสารจ่ายส่วนหนึ่ง
รัฐบาลอุดหนุนส่วนหนึ่งดีไหม
เป็นการจูงใจให้เขาใช้ระบบขนส่งสาธารณะที่มีอยู่
มากขึ้นถูกไหมคะจะได้ลดการใช้รถ
หกสิบ เราจ่าย สี่สิบ รัฐบาลอุดหนุนให้ หกสิบ บาทได้หรือเปล่า

นั่นสิฮะไม่รู้จะมีเงินหรือเปล่านะฮะ
เป็นแนวคิดจากนายพักขพงศ์สิริกันทรมาศ
เป็นผู้ว่าการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย

แนวทางที่รัฐจะพิจารณาออกมาตรการจูงใจให้ประชาชนเปลี่ยนพฤติกรรม
ไปใช้ระบบขนส่งทางรังมากขึ้น
ตามแผนแม่บทพัฒนารถไฟฟ้าในกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ระยะที่สองโดยให้รัฐบาลพิจารณาอุดหนุนค่าโดยสารรถไฟฟ้าให้กับประชาชน
เบื้องต้นเขาบอกว่าสามารถทำได้นะ
ที่จะให้พนักงานบริษัทสามารถนำบินค่าโดยสารไปเบิก
คล้ายกับที่ให้ข้าราชการเอาบินค่าน้ำมันไปเบิกได้

ไปเบิกค่าเดินทางเช่นรถไฟฟ้ารถเมย์มันมีบินมันมีตัวหรือเปล่าไปเบิกได้
เพราะต่างประเทศเขาก็ทำด้วยการอุดหนุนค่าเดินทางให้กับประชาชน
ในหัวเมืองใหญ่เช่นกรุงเทพมหานคร
แล้วมันก็น่าจะสามารถแก้ปัญหาเรื่องของฝุ่นได้เหมือนกัน
ตลอดจนวิธีการควบคุมค่าโดยสารรถไฟฟ้าและรถเมย์ให้อยู่ในเกณฑ์ที่ประชาชนจับจ่ายได้
เช่นรัฐบาลอุดหนุนได้ไหมเรื่องของค่าส่วนต่าง
รัฐบาลก็จ่ายให้กับเอกชนไปพนักงานก็ไปเวิร์กกับเอกชน
ซึ่งจะทำให้ค่าโดยสารถูกลงด้วยผู้ประกอบการก็สามารถอยู่ได้มีกำไร
ขึ้นลดเรื่องของจำนวนรถยนต์แก้ปัญหารถติดแก้ปัญหาเรื่องของฝุ่นควันได้อีกด้วยนะครับ
จากนี้ระบบขนส่งรถไฟฟ้าก็ยังมีหลายโครงการที่กำลังจะเกิดขึ้น
รัฐบาลสามารถอุดหนุนให้กับเอกชนได้ โดยใช้ภาษีท้องถิ่นหรือรายได้ที่มาจากท้องถิ่นเป็นตัวอุดหนุนให้มีราคาที่สมเหตุสมผลมากยิ่งขึ้นนะครับ
ก็น่าจะได้สองต่อ นะให้คนเนี่ยไปใช้รถไฟฟ้ามากขึ้น นะฮะไม่ต้องขับรถ แล้วพอคนใช้รถไฟฟ้ามากขึ้น ฝุ่นควันมันก็น้อยลงเพราะคนไม่ขับรถ ค่ะ
นั่นเองแล้วเราได้ประโยชน์คือค่ารถไฟฟ้าเราก็ถูกลงเอกชนก็อยู่ได้เพราะคนไปใช้มากขึ้นมันชิ่งกันหลายต่อเหมือนกัน
ลองดูนะคะมัน ก็น่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรทางออกที่ ได้กันทุกฝ่าย แล้วก็น่าจะร่วมด้วยช่วยกันได้นะฮะ อืม ใช่ครับ